ความเฉาอยู่บ้านอยู่บ้านกันนานมันเบื่อ

เราเราแต่งตัวเก่งกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะสาวเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ
คุณกระแตสุพักษรค่ะบอกเลยอยู่บ้านไม่มีเฉาไม่มีเหงา

ฉากกันมาแบบสวยสวยสับมาเลยนะคะ
นี่คุณแม่ลูกสองนะคุณดูหุ่นเขาดูการแต่งตัวเขาแซ่บตลอด
งานนี้แม่กระแตไม่ได้มาคนเดียวนะพกลูกมาด้วยนะคะ
ก็ขอว้าเปลี่ยนชุดกันแบบครบทีมเลย

นี่เป็นไงคอนเทนต์เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูต่อหน้า
ไม่ได้ว่าเออมาแก้โพงแก้ผ้านะคุณผู้ชม

คือวาร์ฟมาปุ๊บสวยปังเลยนะคะ
กันที่สาวคนนี้ค่ะจัดคอนเทนต์เปลี่ยนชุดวาบไปวาบมาเหมือนกัน
สำหรับสาวหมวยสุดเซ็กซี่คริสหอวังค่ะ
แต่งานนี้เธออาจจะไม่ได้เซ็กซี่มากขนาดนั้น

จัดเต็มด้วยพร็อปกระเป๋ารองเท้าแว่นตาโอ้โห
เจ้าแม่สายแฟชั่นทั้งตีน้องปัดดูชุดเขา

มีความแบบว้าวๆตรงสูทนิดนึงนะคะ

เขาขยันทำคอนเทนต์มากนะคะพี่เชอรี่
แฟชั่นตัวแม่เนาะต้องจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว

ตู้เสื้อผ้ามีชุดไหนอะไรยังไงนี่
อย่างแค่ตอนนี้เคาะกระจกนิดเดียว

หรือว่าจะเป็นจังหวะนี้ค่ะ

พี่เชอรี่มีชุดแบบเท่คูนะแบบนี้

บอกว่าคลิปไม่กี่วินาทีเนี่ยจะบอกว่าตัดนานมากนะ

ชื่นชมในความแบบเออแบบความพยายามของเขานะ

เฮ้ยมันได้จิกต้องแตกเลยนะน้องปาด
นี่คุณผู้ชมปิดท้ายกับสาวที่ชอบสร้างสีสันให้ชาวเน็ตหน่อยดีกว่า
คนนี้ลงคลิปบ่อยพวกคอนทงคอนเทนต์นะ
อย่างน้องกรีนอัศดาพรเนี่ยจัดเต็มมาหลายคลิปเลยนะ
เราก็เลยเก็บลีลาการเปลี่ยนชุดของสาวกรีนมาฝากกันหน่อยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเดินอยู่ชุดก็เปลี่ยนวับไปเลย
หรือจะหมุนสองสามทีก็เปลี่ยนชุดฟาดมาเหมือนกันนะฮะ
บางอันก็ทะลุกำแพงออกมาเลย
ปังดีแท้คุณผู้ชมยกให้เป็นสายแฟชั่นของวงการอีกคนเลยก็ว่าได้นะ
บอกเลยว่าเลิศทุกคนจริงถ้า

เอาเลยคะเราต้องจัดแล้วล่ะค่ะพี่เชอรี่เพราะเขาเลิศขนาดนี้
แต่ต้องใช้พลังมหาศาลมากเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เชอรี่ก็ลองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ลองพยายามเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายลุคดูแล้วถ่ายคลิปดู
เหนื่อยไม่ใช่เล่นนะคุณผู้ชมนะก็ต้องขอบคุณคอนเทนต์แซ่บสวยแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ จากสาวสวย